เอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเดือดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่ชุมพรกันหน่อยนะคะ
คราวนี้เป็นศึกระหว่างหมอเวรห้องฉุกเฉินกับญาติคนไข้ค่ะ
คนนะผมอยากช่วยทุกคนนะ แต่มันพูดอย่างนี้คืออะไร เฮ้ยผมก็เหนื่อยนะเว้ย โอ้ เจอแบบนี้มึง มาทำไม ไปกลับบ้านไปกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้านใช่ไหม กูต้องช่วยทุกคนด้วย ไป
นี่ค่ะด่ากันลั่นโรงพยาบาลนะคะคนที่เข้าไปห้าม
นี่คือคนไข้ญาติคนไข้คนอื่น
เขารอต้องไปคอยห้ามทับอะค่ะคือเป็นศึกระหว่าง
คลิปนี้เพจอย่าหาทำวีสามเอามาโพสต์ไว้บอกว่า
อากาศก็ร้อนคนก็ร้อนก็เลยลุกเป็นไฟอย่างที่เห็น
เข้าใจทั้งสองฝ่ายอยากให้ใจเย็นกันนะ
เราเนี่ยสอบถามไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดชุมพรที่เป็นที่เกิดเหตุ
รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่า

ตอนนี้กำลังไกลเกลี่ยกับญาติคนไข้ที่เป็นคู่กรณีอยู่
เราก็เลยไปถามนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชริน
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนะคะ
ก็รู้มาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสิบสองมีนาคมค่ะ
นำตัวผู้ป่วยที่มีอาการตกเลือดอย่างรุนแรงมาส่งห้องพยาบาล
หมอรับตัวไว้รักษาในห้องฉุกเฉินแล้วแจ้งบอกว่า

แต่ญาติบอกไม่เอาขอให้ส่งตัวคนป่วยไปโรงพยาบาลในตัวอำเภอ
แต่อาจจะด้วยความที่หมอคนนี้เพิ่งมาอยู่ไม่ถึงปี
อาจจะทำให้ไม่มีทักษะในการสื่อสาร
โตเถียงกันจนเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ

อาจจะไม่เข้าใจตรงกันนะครับเกิดเป็นการทะเลาะขึ้นมา
นะครับพอทะเลาะขึ้นมาก็จะมีต่างฝ่ายก็แตกต่างจะมีอารมณ์
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามในคลิป
ซึ่งตรงนี้นะครับในส่วนตัวของผม

น้องหมอคนนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับเขาเข้าใจแล้วก็ได้มีการขอโทษ

แล้วก็คิดว่าจะมีการพัฒนาตัวเอง
ในการที่จะจัดการให้อยู่กับการรักษาในโรงพยาบาลชุมชนให้ได้มากขึ้น
เบื้องต้นหมอกับญาติคนไข้ไกล่เกลี่ยพูดคุยกันเรียบร้อย

แล้วคนไข้ถูกนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลหลังสวน
ตามที่ญาติต้องการและอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสาธารณสุขจังหวัดชุมพรบอกว่า
จะเอาเรื่องนี้ไปเป็นวาระเร่งด่วนเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ต้องเรียนรู้ฝึกอบรมทักษะในการสื่อสารกับคนไข้

เพราะว่าอาชีพลักษณะแบบนี้ก็คือจะต้องพบปะผู้คนเนอะ
ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกว่าหมอต้องเจอคนไข้
หมอคนเดียวเจอคนไข้เจอญาติคนไข้หลายร้อยคน
แต่ว่าญาติคนไข้ที่มาในแต่ละรอบเนี่ยเขาเจอหมอครั้งเดียวไง
มันก็อาจจะต้องมีการฝึกทักษะ
ปรับรับอารมณ์อะไรกันอย่างนี้บ้างในการสื่อสาร
แต่ผู้ป่วยเองญาติผู้ป่วยเองก็ต้องเห็นใจคุณหมอด้วยที่ทำงาน
อยากให้เห็นใจซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย